ดูอาการล่าสุดของน้องบอสกันบ้างนะครับ
จมน้ำในบ่อน้ำนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ที่วิทยาเขตศรีราชานะครับ

ส่วนพ่อของน้องบอสนะคะได้ออกมาเปิดเผยว่า
ถ้าลูกชายอาการดีขึ้นและปลอดภัยนะคะ

นายอำพรทองเนื้อขาวอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพ่อของนายโชคชัยทองเนื้อขาว

หลังเกิดเหตุยังไม่มีรุ่นพี่คนใด

มีเพียงคณะผู้บริหารของทางมหาวิทยาลัย
เข้ามารับผิดชอบค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเท่านั้นค่ะ

เพราะว่าน้องบอสนั้นต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด

จะไม่เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่

ออกมาตรการรับน้องอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ส่วนล่าสุดอาการของน้องบอสค่ะ
แพทย์โรงพยาบาลชนบุรีเปิดเผยว่า
ผู้ป่วยเริ่มรู้สึกตัวได้

และยังต้องใช้ยานอนหลับค่ะ
ด้านพลเรือโทศาสตราจารย์เกียรติคุณนิรุธหงประสิทธิ์
คณบดีคณะพาณิชย์นาวีนานาชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วิทยาเขตศรีราชาออกมาเปิดเผยนะคะว่า
เป็นอุบัติเหตุจากการทำกิจกรรม
ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง

และบ่อที่น้องบอสนั้นจมน้ำเป็นแก้มลิงค่ะ
เป็นแก้มลิงเพื่อที่จะเก็บน้ำไหลลงมาจากภูเขา
ไม่ให้ทันลักเข้าท่วมพื้นที่ด้านล่าง
ไม่ใช่บ่อบำบัดสารเคมี
เป็นอันตรายต่อร่างกายตราตามกระแสข่าวนะคะ
เบื้องต้นนำน้ำในบ่อไปตรวจวิเคราะห์
พบว่าปลอดภัยไม่มีสารเคมีค่ะ
อย่างไรก็ตามทางมหาวิทยาลัยพร้อม
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายการรักษาอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ